สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ คุณผู้ชมคะพายุฤดูร้อนเนี่ยได้เริ่มเบาลงแล้วค่ะ ซึ่ง
วันหลังจากนี้ประเทศไทยของเราสภาพอากาศเนี่ยจะกลับมาค่อนข้างร้อนเลยเป็นสีแดงฉานทั่วประเทศแบบนี้ค่ะก่อนที่ในเดือนหน้านะคะก่อนที่จะถึงช่วง
เวลาสงกรานสภาพอากาศเนี่ยจะกลับมามีฝนตกอีกรอบจากฤทธิ์ของพายุฤดูร้อน
ค่ะจากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะเป็นภูมิภาคแรกๆ
ที่ต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนค่ะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและฟ้าร้องฟ้าผ่า
พื้นที่ใดไม่มีฝนสภาพอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
พื้นที่ใดไม่มีฝนอากาศร้อนจัดเราอาจจะรู้สึกร้อนมากกว่า สี่สิบ องศา

ส่วนภาคใต้ฝนเยอะทั้งสองฝั่งตกร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและคลื่นลมสงบค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีพายุฝนฟ้าขนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
เน้นตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำ
ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงและฟ้าร้องฟ้าผ่าเอาไว้ด้วยค่ะ From tomorrow, there will be a less rain during summer. Temperature will keep rising across the country. However, thunderstorm will come back again.